ข่าวต่อไปครับพระรูปหนึ่งวิดีโอคอลหาหญิงสาวชาวลาวบอกอื้อหือ
ไม่ไหวจริงมันมีอารมณ์ก็เลยโชว์ของลับฮะ
ส่ำนี้ล่ะ ข้อยสินอนละ บ่ต้องโทรมาอีกเด้อ เอ้า
เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้
ที่เซ็นเซอร์อยู่อยู่คือยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
นะผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสัญชาติลาวนะครับเธอบันทึกเอาไว้
หลังจากมีผู้ชายคล้ายพระแล้วกันนะวิดีโอคอลผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็เอามือจับอวัยวะเพศในลักษณะช่วยตัวเองอะผู้เสียหายก็บอกว่า
รับเรื่องร้องเรียนจากน้องสาวของผู้เสียหายเล่าบอกว่าสิบหกพฤษภาคมครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อกิติศักดิ์ทองผุยนะครับบอกว่าอยู่อุบล
มาเป็นเพื่อนทางเฟสเธอไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอก
แต่พอดูรูปดูโปรไฟล์เป็นพระนี่ก็กดรับไว้
วันต่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพระรูปนี้ท่านวีดีโอคอลมากลางดึก
ช่วงแรกก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ต่อมามีการโชว์อวัยวะของเขา
นะครับแล้วทำท่าคล้ายกับช่วยตัวเอง
ผู้เสียหายกดวางสายทิ้งก็พระ

ต่อมาผู้เสียหายเล่าต่อบอกว่า
พระรูปเดิมเนี่ยไปขอเป็นเพื่อนกับพี่สาวเธอ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยครับ
ได้มีพระอยู่องค์หนึ่ง
ซึ่งได้แอดเฟซหนูมาแล้วหนูก็ได้กดรับเขา
เขาได้ทำการโทรมา โทรมาสายแรกหนูไม่ได้รับ
แล้วโทรมาครั้งที่สองเป็นการโทรมาด้วยแบบวิดีโอคอล
เป็นพระโทรมาได้ไง โทรมาหาสีกาไม่ดีนะ เป็นพระ
แล้วเขาก็เขาก็ไม่พูดอะไรเลย
เขาก็หันกล้องไปไปมุมล่างไปสไลด์หนอนเขา
ผู้สื่อข่าวไปที่วัดไปพบเจ้าอาวาสนะครับ
เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ถ้ำแค่ตรการพืชผลท่านยอมรับว่า
คนที่เห็นในคลิปพระลูกวัดจริงบวชมาได้สองภาษา
แต่ทำอย่างนั้นเพราะอะไรนะท่านเจ้าอาวาสบอกเออไปถามเขาเอง
ผู้สื่อเขาก็ไปกุฏิเลยไปกุฏิเราไปเจอพระรูปดังกล่าวนะครับ
ท่านก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกแต่โยมโยมอย่าบันทึกภาพนะ
แต่อาตมาจะเล่าให้ฟังยอมรับว่ารู้จักกับผู้เสียหาย
มีการทักหาคุยกันนะตั้งแต่ปีที่แล้วหลายครั้ง
นะก็ยอมรับว่าหักห้ามใจไม่ได้จริงมีอารมณ์
พอเรื่องมันเกิดขึ้นมาก็ศึกนะเดี๋ยวจะศึกเลยศึกวันนี้เลย
แม้จะเป็นความผิดเป็นเขาเรียกว่าสังคาพิเศษโลกติเตียน
ที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมไม่ถึงขั้นปราชิกก็ตาม
แต่ว่าแม่สิครับโยมแม่มาโยมแม่มารู้ข่าวเรื่องนี้
แม่ร้องไห้ครับคือไม่อยากให้ลูกศึกทำไมล่ะครับ
แม่บอกว่าเดี๋ยวกลัวจะกลับไปทำตัวไม่ดี